ห้าธันวา มาบรรจบ นบพระบาท พระทรงปราชญ์พระโรคา พลาดิศัย
เชิญไตรรัตน์มิ่งมงคลดลอำไพ พระทรงชัยทีฆายุลุยืนนานเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท Next and the City จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นราย
การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โซเฟียเนี่ยเป็นผู้หญิงห้าประเทศเลย
เวียดนาม ไต้หวัน ฮ่องกง ฝรั่งเศส แล้วก็ประเทศไทย
คุณเป็นนางแบบแล้วคุณเรียนจบพอดีคุณเจอกับสามีคุณพอดี
เจอกันในงานเต้นลำแล้วก็ชอบกัน

ไม่ชอบเขาบอกว่าเราเป็นเด็ก

หนึ่งนั้นน่ะให้ให้เราเลิกกับเลิกกับลูกชายคนนี้

ผมขอถามสาเหตุของการเลิกกันหน่อยได้ไหม
เขาก็บอกว่าเธอมาซื้อเบอร์

เธอจะตายจะจะฆ่าตัวตายยังไง

คุณรู้สึกไหมว่าคุณคุณค่อนข้างปิดตัวเองอะ

เราอย่าไปโทษใจนะ
ถ้าท้อใจเราตายแล้วก็มีแค่นี้

ตั้งแต่มานี่โซเฟียความรักตายไปแล้ว。

มันว่าโซเฟยความรักที่มีชีวิตได้

มีคนจำนวนไม่น้อย เลือกที่จะย้ายถิ่นฐานตัวเองเพื่อคนที่เรารัก
แต่จะมีสักกี่คนที่จะมีชีวิตที่ดีและครองคู่อยู่ด้วยกันตราบนานเท่านาน
เธอคือผู้หญิงที่ย้ายประเทศตามคู่รักของเธอ
จนวันหนึ่ง วันที่เธอไม่เหลือใคร
แม้กระทั่งคนที่เคยอยู่เคียงข้างเธอมาตลอด
และอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงต่างแดนคนนี้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้
ลองไปฟังจากปากของเธอเอง โซเฟียลา
ผมถามแขกรับเชิญผมเป็นคำถามแรกเสมอแล้วครับ เมื่ออยู่ใน
ตูดิโอเคลื่อนที่แล้วคุณโซเฟียรู้สึกยังไงอะ ก็รู้สึกเป๋ดีนะพี่ยังไม่เคยเจออะไรกันอย่างนี้อะ นะก็
ถ่ายเวลาถ่ายรายการก็อยู่ในกองถ่ายหรืออยู่ถ่ายหลังอยู่ในข้างในใช่ไหมอัน นี้มาถ่ายอยู่ที่โอเพนข้างนอกเลยอะ อ่า อ่า

เราอยากให้คนไทยได้รู้จักคุณจริงๆ
เพราะว่าผมเชื่อว่าคนจำนวนมากมาย

ข้อมูลบอกว่าคุณโซเฟียเนี่ย

เวียดนามไต้หวันฮ่องกง
ฝรั่งเศส แล้วก็ประเทศไทย

ก็พูดได้หลายภาษา ภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษภาษาภาษาจีนกลางพูดได้หลายภาษา ฮะ ทุกวันนี้พูดได้กี่ภาษา
ฝรั่งเศส อังกฤษ อ่า อังกฤษจีนกลางนะ อ่าเอ่อ ฮ่องกง ฮ่องกง ฝรั่งเศส อังกฤษ จีนกลาง ภาษา ไทย เออ ใช่

แต่ที่จริงโซเฟียเป็นคนฝรั่งเศสนะ

คุณถือพาสปอร์ตของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสฝรั่ง

ใช่ใช่เพราะว่าพี่ถือฝรั่งเศสสัญชาติฝรั่งเศสตั้งหลายปีหรอก
แต่ประชาชนจะไม่เข้าใจคิดว่าพี่เป็นคนจีน

แต่เกิดที่เวียดนามหรือเปล่ายังไม่ ไม่ใช่

สรุปก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเกิดอยู่ที่ประเทศไหน

ใช่ อะหลังจากนั้นปู่ก็อุ้มไปไต้หวันไปเรียนภาษาจีน และ

ไม่รู้ว่าคิดว่าพี่เป็นภาษาเป็นคนจีน
ที่จริงไม่ใช่คนจีนเป็นคนฝรั่งเศส อ่า
โอเค เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป

จากนั้นก็ไปไต้หวัน ปู่พาไปไต้หวัน

ร้านไต้หวันอยู่ประมาณสามสิบปี

เรียนเรียนจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัยจบ

อยู่ไต้หวันพี่เพราะว่าพี่ลำบากมาก

ปูก็ทำทำอาหารทำทำอาหารกินที่ที่ขายของนะ

เราก็จะเป็นเรียนเรียนมหาวิทยาลัยไม่มีตังค์

ไปทำงานที่เป็นความทนายที่

ไปทำงานอยู่กับสำนักงานทนายความ

อย่างนี้ถึงถูเจ้าของหนังที่ไต้หวันเขาเห็น
นี่ก็คือทำงานทำงานเลี้ยงตัวเอง

แล้วตอนที่เรียนเรียนมหาลัยเนี่ยเรียนสาขาอะไร

เป็นวิชาอะไรเป็นวิชาโอ้พี่
พี่น่าสงสารเพราะว่ามันไม่มีตังค์เรียนอะนะ

เป็นตั้งตั้งหลายหลายโรงเรียน อ่า
อร่อยก็แต่ชอบที่สุดก็
เรียนสาขาที่ศิลปินวาดรูป

ใช่ ใช่ใช่ ปู่ก็เลี้ยงเราไม่ไหว

ไปสู้ชีวิตเองเพราะว่า ปู่ไม่มีตังค์ให้ อ่า
เป็นคนเขียนเอกสารในสำนักงานทนายความแล้วเห็นว่าคุณเป็นนางแบบด้วย

ใช่เพราะว่ากล่องนั้นน่ะอยู่ที่ไต้หวันนะเราเป็นเป็น เป็นอาชีพต้องส่งเอกสารไปให้รัฐบาล
อะไรต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆ อะไรถูกเจ้าของหนังเห็น ฮะ
เจ้าของหนังคือเจ้าของเจ้าของหนังมาเห็นเรา
ใช่อะเขาจะให้โซเฟียไปเล่นหนังโซเฟียก็เอาที่อยู่ให้เขา เอาไปเล่นหนังอะอืม
เลยเขาก็เจ้าของหนังก็เอาที่อยู่ไปไปที่เอ่อ ที่หาปู
อาปูก็บอกไม่เอาเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ชอบเด็กเป็นดาราไม่ดี อ๋อ
คุณเอาที่คือเจ้าของหนังคือแมวมองเขาไม่เห็นคุณ
คุณก็ให้ที่อยู่เข้าไป พอเขาไป หาคุณที่ที่อยู่ ให้เขาไปหาผม
ปรากฏว่าปู่คุณไม่ให้คุณเล่น
ไม่เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะไม่ชอบเล่นหนัง
เพราะเล่นหนังเป็นเด็กที่ไม่ดีเขาไม่ให้เล่น
สมัยก่อนมีความเชื่อที่ว่าเป็นศิลปินเป็นดาราเนี่ยเต้นกินรำกินเนี่ยไม่ดี ใช่

ใช่ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นอาเจ้าของหนังก็บอกว่าอย่างนี้ดีกว่าไปเป็นนางแบบโฆษณา
โฆษณาถุนน่องอะไรเราจะไม่เห็นหน้า
ก็พี่ก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ก็ดีอะไรจะเป็นนางแบบโฆษณาตั้งหลายปี
อะไรจนกระทั่งเรียนจบมหาวิทยาลัย อ๋อ

ก็เลยไปเป็นนางแบบแทน รายได้ดีขึ้นไหมพอเป็นนางแบบ ใช่ใช่แต่ ดี
ดีขึ้นนะสมัยก่อนครั้งหนึ่งถ่ายเบ็ดห้าพันอะก็ดีนะ ครับ

โอ้ถือว่าเยอะมากนะ สามสิบกว่าปีที่แล้วค่าตัว ห้าพันถือว่าเยอะมาก ใช่ใช่ ใช่
คุณก็เป็นนางแบบโฆษณาอยู่ที่ไต้หวัน

รู้จักสามีของนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นนางแบบที่ไต้หวัน
เขาคิดเอ๊ะทำไมไปออกไปข้างนอกทำไมมีแต่คนรู้จักรู้จักโซเฟีย

เรียนจบคอยโซเฟียเรียนจบมหาวิทยาลัยปีสุดท้

เดี๋ยวนะ จังหวะที่คุณเป็นนางแบบแล้วคุณเรียนจบพอดีคุณเจอกับสามีคุณพอดี

คืออย่างนี้พี่โซเฟียชอบเต้นรำ
ชอเต้นนำมีวันหนึ่งอะมหาวิทยาลัยก็จัดเต้นนำ
พี่ไปเต้นรำอะพอดีพอเจอสามีเจอ สามีไปดู อ่า
ที่มหาลัยจัดงานเต้นรำ แล้วก็คุณก็ไป งานนั้นสามีคุณมา สามี
สามีมากับเพื่อนทุกคนอะไปดูอะดูเดียวเลยก็ก็ชอบโซเฟีย

ใช่ใช่นี่แหละสมัยก่อนชอบเต้นอะพี่โซเฟียจะไม่ชอบอะไรชอบเต้นนำอย่างเดียว อ่า
เจอกันในงานเต้นรำแล้วก็ชอบกัน แล้วก็คบกัน ใช่
ของนั้นพี่ยังเรียนไม่จบนะอาทิตย์หนึ่งบินไปไต้หวันห้าวันนะคิดดูสิ อ่า
ฮ่องกงกับไต้หวันนะอาทิตย์หนึ่งบินไปห้า วันอ๋อ
แฟนสามีคุณอยู่ฮ่องกง แต่เขาเจอคุณเขาก็บินมาหาคุณ ห้าวันเออ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งมีมาห้าวันอะคิด ดูสิ ชั่วโมงนึงชั่วโมง ฮ่องกงกับไต้หวันมันก็ไม่ไกลกัน ไหมอะ
ชั่วโมงหนึ่ง อ๋อ เพื่อมาหา คุณ แต่เขาอาทิตย์หนึ่งบินไปห้าวันมา มา เยี่ยมเธอ ใช่เอาเวลาตังไปทีเดียวโอ้โหโลล่าตังผลไม้ซื้อเต็มเลยอะไร
พี่ก็ก็สเปคเขาคิดว่าคนนี้คงรวยนะเพราะว่าเราเป็นเด็กค
ชี่โมงนึง

เราเจอเขาเราคือรักเขาตังคิดว่าเขารวย เพราะว่าเราเป็น เด็กคน อ๋อเรา คือ

เจอเขาเนี่ยยอมรับเลยว่ารักเขาที่เขามีสตังค์ ใช่
พูดตรงๆอะเขาเห็นเราสวยแต่เราก็เขารักเราสวยแต่เรารักเขาตัง
หลังจากที่คุณเจอกันที่ไต้หวันแล้วคุณก็พากันไปที่ฮ่องกง ใช่

ไม่ชอบเขาบอกว่าเราเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่

เขาไม่ชอบเขาจะเขาก็จะมาบอกว่าเขาจะไม่ให้เราแต่งงาน ฮะ
เขาจะเอาเอาเอาที่เช็คหนึ่งล้านนะหนึ่งล้านน่ะให้
ให้เราเลิกกับเลิกกับลูกชายคนนี้
พูดง่ายๆว่าพ่อแม่ของสามีคุณ
เห็นว่าคุณไม่มีหัวนอนปลายเท้าไม่มีพ่อมีแม่

ก็เลยเซ็นเช็คให้คุณหนึ่งล้าน แล้วคุณทำไง
เราฉีกทิ้ง ฉีกทิ้งฉีกทิ้งเลย
ฉันจำได้นะฉันร้องไห้ฉันฉี่ที่
ฉันบอกผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่หนึ่งนั้นจะซื้อใส่

อย่าไปคิดว่าคุณรวยเอาหนึ่งนั้นจะซื้อใจฉันไม่ได้

หนึ่งล้านเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเยอะมากเลยนะ
ใช่ฉันฉีดถึงบอกว่าสามีเขารวยมาก
ฉันฉี่ที่เนย ฉี่ที่เนยเราก็บอกเขา อ่า
คุณเอาไปหนึ่งล้านซื้อผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ นะ อ่า
คุณต้องบอกลูกถ้าฉันถ้าฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี

เดี๋ยว ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งลูกชายก็มารับประกันก็ต้องมาหาฉันอีก อ่า

แล้วสามีคุณว่ายังไงอะครอบครัวเขาไม่ชอบคุณอะ
เขาก็ไม่ให้คุณแต่งดิ ไม่ไม่เขาต้องโอ้โหลำบากมากกว่าจะติดอาทีนี้ยังไม่จบนะ หนึ่งนั้นฉีที่ยังไม่จบหลังจากนั้นน่ะสามีก็เพราะว่าเออ แม่ของของน้องสาวเขาอยู่เมืองไทยเปิดร้าน อ่า
มี นะเลยเขาก็วางแผนอยากจะเอาลูกมามาเมืองไทย เปิดเปิดโรงงานอะให้ให้ให้ผู้หญิงคนนี้ทิ้งที่เมืองฮ่องกง ฮะ อ่า อ่า
ทีนี้น่ะ ลูกเออ สามีมาที่นี่ไม่ถึงสามวัน
ไม่ถึงสามวันนะเขาก็จะ ที่ไม่ได้
เขาก็บอกว่าถ้าเธอไม่เอาผู้หญิงคนนี้มาที่นี่เมืองไทยอยู่กับผม
ผมจะทิ้งหมดผมจะไม่ทำโรงงาน อ๋อ
คือพ่อแม่เขาเนี่ยมาเปิดโรงงานเคมีที่เมืองไทย
ก็เลยให้สามีคุณมาทำงานที่นี่แต่ไม่ให้คุณมาด้วยอยู่ที่ ฮ่องกงไม่ใช่พ่อแม่
เพิ่งขอเอน้องสาวของพ่อแม่ อ๋อ

อะทีนี้พอซื้อซื้อที่นะยังไม่สร้างเลยสามีก็อยู่ไม่ได้
เขาบอกว่าถ้าไม่เอาแฟนคนนี้มาที่เมืองไทยน่ะ
ทำวีซ่าให้เขาผมจะทิ้งผมไม่ทำ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ ให้คุณมาอยู่กับมาอยู่ด้วยเขาจะไม่ทำอะไรเลย โภชนะ วานี้ ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันถึงบอกพี่น้องถ้าไม่มีลูกสะใภ้คนนี้
คุณจะไม่มีโรงงานที่ที่วันนี้ที่อยู่ที่เมืองไทย
โอเค แล้วสุดท้ายญาติพี่น้องก็ยอมให้คุณมาอยู่กับสามีคุณที่เมืองไทย

นั่นก็อาจตอนนี้กี่ประเทศแล้วจากเวียดนามไปไต้หวันไต้หวันไปฮ่องกง
แล้วก็มาเมืองไทย แล้วคุณก็มาอยู่กันที่เมืองไทยนี้เออมาเมืองไทย

แล้วคุณได้สัญคุณถือพาสปอร์ตฝรั่งเศส ได้ยังไงตอนที่
ตอนนี้สัญชาติฝรั่งเศสเพราะว่าพอแต่งกับสามีนะ
สามีเป็นคนสัญชาติฝรั่งเศส อะเราก็ต้องกลับไปฝรั่งเศสอยู่ประมาณเจ็ดปีอะเลย อ่า
พอคุณมาเมืองไทยแล้วคุณมาเมืองไทยแล้วคุณแต่งงานกับ กับสามีก็ต้องเป็นสัญชาติฝรั่งเศสของสามี ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นถือสารเพราะฉะนั้นบางคนเขาคิดว่าโซเฟียเป็นคนคนจีนไม่ใช่หรอกเป็นคนฝรั่งเศส อ่า
แต่ว่าคุณโตที่ไต้หวันคุณเลยพูดจีนได้ว่าอย่างนั้น ใช่ใช่

ตอนนี้ครบเลย ห้า ประเทศ เวียดนาม ไต้หวัน ฮ่องกง ฝรั่งเศส แล้วก็มาเมืองไทย

ก็สามีกงนั้นมาเขาเขาจะเปิดโรงงานที่เมืองไทยอะ ฮะ
เขาต้องวีซ่าทำโซเฟียมาอยู่เมืองไทยใ ช่ไหม อ่า
พออยู่เมืองไทยหรอพี่โซเฟียก็คิดว่าเออก็ดีนะ
เรายังไงยังไงเราก็เข้าสร้างธุรกิจอยู่เมืองไทยเราก็ต้องอยู่กับเขาฮะ

เพราะฉะนั้นพี่โซเฟียมีลูกคนคนโตก็อยู่ที่เมืองไทยเลย อ่า คุณเคยคิดฆ่าตัวตายไหม หลังจากนั้นคุณเริ่มมีชื่อเสียงได้ยังไง